คุณผู้ชมคะตอนนี้หลายคนได้รับผลกระทบจริง
สองสามีภรรยาคู่นี้เขาตกงาน
ไม่มีเงินติดตัวแม้แต่บาทเดียวเขาอยู่ที่โคราชนะคะ
แต่ว่าแม่เขาป่วยหนักแม่อยู่ที่เพชรชบูรณ์
นี่ค่ะเดินเท้าจากโคราชไปเพชรชบูรณ์
ระยะทางสามร้อยกว่ากิโลเมตร
แล้วนี่เดินไปแบบนี้เพื่อที่จะไปเยี่ยมแม่
ไปดูอาการของคุณแม่นี่นักข่าวเราไปเจอระหว่างทางนะ
ตอนที่ไปเจอนี่โอ้โหเหนื่อยอ่อนอ่อนล้าอ่อนแรงเลยล่ะค่ะ
จะเดินกันไหวได้ไงฮะสามร้อยกิโลจะถึงจุดหมายปลายทางหรือเปล่า
ก็ไม่รู้และจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหรือเปล่า
ก็ไม่ทราบนะฮะ ใช่ค่ะสองสามีภรรยานี้ก็คือ
นายสมคิตโตทองหลางอายุ สี่สิบแปด ปี กับนางละเอียดในพิมายอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
สองสามีภรรยาเขาอยู่ที่นครราชสีมานะคะที่หมู่สามตำบลในเมืองอำเภอพิมาย
ทีนี้ก็เดินเท้าออกจากบ้านพักในอำเภอพิมายช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
จะไปเยี่ยมแม่เพราะว่าแม่ป่วยหนักอยู่ที่หล่มศักดิ์เพชรบูรณ์
แล้วคุณผู้ชมคิดดูสิคะระยะทางสามร้อยกว่ากิโลเมตร
พอคู่นี้เขาเดินมาได้สักสามสิบกิโลเมตรนี่รู้สึกเหนื่อยนะ
แวะพักที่บริเวณสารารอรถบ้านแสนศุกร์ที่ตำบลดอนชมพูอำเภอโนนสูง
แล้วหลายคนพอรู้เรื่องราวพอเห็นก็สงสาร
ทีนี้ก็เลยมีอาสาสมัครหน่วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่งโคราชจุดโนนสูงเนี่ยรู้ข่าว
แล้วก็ให้การไปช่วยเหลือซื้ออาหารซื้อน้ำเปล่า
แล้วก็มอบเงินให้ หนึ่งพันสองร้อย บาท
เพราะตั้งใจให้เอาเงินนี้ใช้เป็นค่ารถในการเดินทางกลับไปเยี่ยมแม่
ฝ่ายสามีเนี่ยเล่าให้ฟังนะบอกว่าผมกับภรรยาก็มีอาชีพรับจ้างทั่วไป
พอเจอโควิดสิบเก้าระบาดเนี่ยตกงานกันทั้งคู่เลย
ไม่มีเงินติดตัวแม้แต่บาทเดียว
พอเพื่อนบ้านมาบอกว่ารู้ไหมแม่ป่วยหนัก
ทีนี้ทำยังไงล่ะก็เลยรีบเก็บเสื้อผ้า
ชวนภรรยาไปหาแม่แต่ว่าเงินที่จะขึ้นรถขึ้นราก็ไม่มีค่ะ
คุณผู้ชมเลยต้องเดินเท้าตามถนนมิตรภาพไป
ค่ำไหนก็นอนนั่นจนกว่าจะถึงที่หมายที่เพชรชบูรณ์
เขาก็คาดนะว่าน่าจะใช้เวลาสัก สี่ถึงห้า วันถึงจะเดินไปถึง
แต่ว่าโชคดีค่ะที่กลุ่มอาสาสมัครกู้ภัยมาเจอ
มาช่วยเหลือมอบเงินค่ารถให้
ทั้งตัวเขาแล้วก็ภรรยาดีใจจนร้องไห้
ที่มีคนใจบุญมาช่วยเหลือแบบนี้นะคะ รู้สึกตื้นตันใจไหม ตื้นตันใจครับ คืออย่างน้อยก็จะ
มีคนดีในสังคม แล้วทำไมเราไม่เคยขอขอความช่วยเหลือเขาล่ะ ผมไม่กล้าครับ คืออย่างน้อยเราตั้งใจจะเดินไป นี่แหละค่ะคุณผู้ชม

มีอาสาสมัครกู้ภัยเขาเห็นแบบนี้แล้ว

ชวนทั้งสองสามีภรรยาขึ้นรถค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะไปส่งที่บขศที่โคราชแห่งใหม่

แล้วเดินทางไปยังเพชรชบูรณ์นะคะ

ขอให้เดินทางกลับเพชรบูรณ์ด้วยความปลอดภัยนะคะ